เดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้ว

ตามนักเล่าเส้นของเราไปชมกันเลย

เปิดให้ความอร่อยมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว
คนแถวนี้นะครับรู้จักในนามร้านสุธินโภชนานะครับ

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

คุณแม่สุธินเจ้าของร้านสุธินโภชนาเลย

เก้าสองด้วยค่ะชื่อคุณพ่อ

ที่ร้านเนี่ยขายเมนูอะไรครับ

มีเนื้อเปื่อยเนื้อสดเนื้อขาลายค่ะ

มันมีเอ็นแล้วมันก็มีไขมันด้วย

แล้วก็ขิงขางก็หอมแดง
อันนี้ขิงกับขานี่ใส่ไปเพื่ออะไรกับหอม

ทำให้น้ำซุปมันหอมแล้วก็หวานขึ้นนะ
แล้วก็เอาเนื้อตุ๋นเนี่ยมาต้มในนี้ด้วยใช่ไหม

อันนี้วันหนึ่งใช้กี่กิโลเนี่ยเห็นเต็มถังข้างล่างเลย

อันนี้คือเส้นยอดนิยมของเฝอเลยต้องเป็นเส้นเล็ก

แตกต่างจากเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วไปไหมหรือเหมือนกันเลย
แตกต่างกันค่ะใช่มันเล็กก็มันนุ่มค่ะมันเหนียว

ต้องเล็กกว่าเส้นเล็กปกตินะแล้วมันก็จะมีความนุ่มด้วยนะครับ

ส่วนผสมที่สำคัญอีกอีกของเฝอมีอะไรใส่อะไร

ที่เห็นว่าใส่ถั่วปนลงไปด้วยแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
รสชาติและหน้าตายังคงเป็นเฝอเวียดนามเหมือนเดิม
แต่ที่เพิ่มเติมก็คือรสชาติที่เข้มข้นและหอมมันนั่นเองค่ะ
นี่เป็นเคล็ดลับคุณพ่อของป้าสุธินเขาคิดค้นเอาไว้
เพื่อให้เฝอของที่ร้านนี้มีรสชาติที่แตกต่างจากร้านอื่นๆนั่นเองจ้า
ตอนนี้ทำเลยทำให้กินเลยดีกว่ามันจะทำยังไงเนี่ย
สำหรับเฝอเวียดนามแท้นะฮะ

ใส่เข้าไป

ก็เป็นอันเสร็จแล้วสำหรับเฝอเวียดนามนะครับผม

เฝอเนื้อสูตรเวียดนามชามนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
แต่ถ้าจะให้อร่อยครบสูตรก็ต้องปรุงรสชาติแบบที่ชาวเวียดนามเขาทานกันล่ะค่ะ
ฝากคุณป้าสุธินแนะนำเฮียน็อตเขาหน่อยแล้วกันนะคะว่าต้องใส่อะไรบ้าง
เอาล่ะตอนนี้ก็พร้อมจะชิมเฝอเวียดนามแบบดั้งเดิมนะฮะ

ตัวกระเทียมเชียวนี่มันช่วยให้แบบทุกอย่างมันกลมกล่อมขึ้นนะ
ครับ พอทานใส่ซอสพริกค่ะ

ใส่พริกเผาด้วยค่ะ ค่ะใส่ช้อนหนึ่งค่ะ จ้ะ พริกเผาอันนี้เหรอ ช้อนหนึ่งเลยเหรอ
อันนี้พริกเผาทำจากอะไรเนี่ย พริกคั่วค่ะแล้วก็น้ำตาลมะขามเปียกค่ะ
ผมก็ปรุงรสเป็นอันนี้แล้ว อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของเวียดนามไหม จ้ะ จ้ะ
อันนี้ดั้งเดิมเลยเขากินกันอย่างนี้นะค่ะแล้วใส่อะไรอีกครับ กะปิค่ะ
กะปิด้วยเหรอ กะปิจิ้มกับถั่วนี่ค่ะจิ้มกับถั่วนี่ค่ะ จิ้มกับถั่วแล้วใส่ไปในนี้เหรอ
ไม่ใส่คือเครื่องเคียงค่ะอันนี้เป็นเครื่องเคียงจ้ะอ๋อไม่ได้ใส่กะปิลงไปในนี้
ไม่ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเคอะ อืม แล้วอะไรมะนาวต้องใส่ไหม อันนี้ อืม อ้าวเดี๋ยวลองกินแบบนี้ก่อนเนาะ มะนาวใส่ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่าก่อนปรุงกับหลังปรุงเนี่ยจะเป็นยังไง
เพราะว่าไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวแบบใส่ซอสพริกอะเนอะ ค่ะ
เป็นไงคะอร่อยเปล่าวะ รสชาติไม่เปลี่ยนมากนะเพียงแต่ว่าทำให้น้ำซุปมันรสชาติมันเข้มข้นขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ แต่ว่ารสโดยรวมไม่ได้เปลี่ยนแบบไม่ได้เปรี้ยวโดดไม่ได้เผ็ดไม่ได้ไม่ได้เค็มอะไรขึ้นมา จ้ะ
ทำให้รสชาติของน้ำซุปมันกลมกล่อมขึ้นเท่านั้นเองนะครับผม
เนื้อไม่ได้หมักจริงจริงเหรอ ทำไมมันนุ่มอะทำทำยังไงให้มันนุ่มอะ ไม่หมักค่ะ
เนื้อน้องลายก็นุ่มค่ะ จ้ะ ยังไงมันก็นุ่มอยู่แล้วเหรอ ตัวเส้นเนี่ยเห็นจุ่มน้ำแป๊บเดียวเอง
แต่มันก็ไม่ได้ดิบนะมันก็สุกนะ มันก็นุ่มนุ่มอยู่แล้วนะครับผม มันก็สุกค่ะ
ทานเข้ากันยิ่งใส่พวกเครื่องปรุงต่างเข้าไปเนี่ยทำให้น้ำมันนัวขึ้น
มันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น อ่า ค่ะ
ถามถึงประวัติความเป็นมาของสุทินโภชนาหน่อยสิเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
เปิดมาสามสิบห้าปีแล้วค่ะ สามสิบห้าปีใครเป็นคนเปิดร้าน
พ่อเปิดค่ะ พ่อเปิดคุณพ่อเป็นคนที่ไหนครับ
คนเวียดนามค่ะ ค่ะ เวียดนามแท้ๆเลยเหรอ
แล้วมาอยู่ที่หนองคายเนี่ยเหรอค่ะโอ้ยมาอยู่หนองคายค่ะ
มาอยู่คุณพ่อมาตอนแรกคุณพ่อมาทำอะไรที่หนองคายก่อน
มาทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ สิบกว่าปีค่ะ ทำเฟอร์นิเจอร์อยู่กี่ปี
เราเลิกทำ เลิกทำมาเปลี่ยนอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว ทำไมมาขายก๋วยเตี๋ยว
แก่แล้วค่ะ มันหนักเหนื่อยค่ะ ทำเบอร์เกอร์มันหนักมันเหนื่อย
เลยมาขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า แล้วคุณพ่อไปเอาสูตรเฝอนี่มาจากไหน จ้ะ
คุณพ่อทำเองค่ะ คือเป็นอาหารที่ทำกินเองในบ้านกันอยู่แล้ว ค่ะ
ก็คือคนเวียดนามส่วนใหญ่จะทำเป็นจ้ะก็มาทำมาเปิดร้าน
แล้วตอนแรกแรกที่เปิดเนี่ยคนหนองคายเขาทานกันเยอะไหม ทานเยอะอยู่ค่ะ
เขาชอบไหม เขาชอบอะไรของเฝอเวียดนาม เขาชอบค่ะ
เพราะว่าเขาชอบพริกเผาค่ะกับ เจียวค่ะ อ่าไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบเฝอเราเลยเหรอ
ชอบค่ะ ชอบเฝอค่ะ จ้ะ ชอบเฝอแล้วด้วย ชอบที่กินกับพริกเผาอันนี้
ใช่ไหมคุณแม่ว่าระหว่างเฝอเวียดนามกับก๋วยเตี๋ยวน้ำของไทยเนี่ย
มันแตกต่างกันยังไง หอยเวียดนามมันรสชาติต่างกันค่ะ น้ำซุปค่ะ น้ำซุปเหรอ
น้ำซุปมันกลมกล่อมกว่าจ้ะพอใส่ส่วนผสมพวกนี้มันก็ทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้น
ค่ะ ก็เลยเป็นเสน่ห์ของเฝอเวียดนาม จ้ะ แล้วคุณแม่สุธินเนี่ยมาดูแลร้านเนี่ยได้กี่ปีแล้ว
หลังจากต่อจากคุณพ่อเนี่ย อ้าวแล้วคุณพ่อเปิดมากี่ปี สามสิบห้าปีแล้วค่ะ
คุณพ่อเปิดมาสองสามปีคุณพ่อก็เสียชีวิตนะ อ๋อก็คือเปิดได้สักพักคุณพ่อก็เสียชีวิต
คุณแม่สุธินก็เลยมาดูแลแทนเลยแล้วใครเป็นคนตั้งชื่อร้านสุธินโภชนา
คุณพ่อตั้งค่ะ ค่ะ จ้ะ คุณพ่อตั้งให้ ให้ลูกสาวเลย ตั้งให้เลยคุณสุทินโภชนาเลย
ทุกวันนี้เราก็ดูแลมาแล้วสามสิบห้าปีขายดีไหม ขายดีเนี่ย ขายดีค่ะ
ขายเคยขายได้มากที่สุดวันละกี่จาน โอ้โห สองร้อยห้าสิบถ้วยค่ะ
หนองคายเมืองเล็กแบบนี้เนี่ยนะคนมากินกันสองสามร้อยถ้วยต่อวันเลยเหรอ จ้ะจ้ะ
ดีใจไหมที่สูตรของคุณพ่อเนี่ยเป็นที่นิยมของคนหนองคาย
คุณพ่อสอนอะไรเราบ้างอะ จงทำให้อร่อยทำดีทำอร่อยค่ะ

ถ้ามาไม่ถูกก็ถามคนแถวนี้เขารู้จักกันหมดใช่ไหม จ้ะ

เฝอเวียดนามแท้ที่ร้านสุธินโภชนานะครับ

จังหวัดน้องคายเมืองแสนสงบริมฝั่งโขง
ในอดีตมีวัฒนธรรมอันหลากหลายหลั่งไหลเข้ามา

ซึ่งวันนี้พวกเราได้สัมผัสทั้งบรรยากาศ

เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจจริงเลยล่ะค่ะ

ที่จังหวัดน้องคายแห่งนี้กันอีกครั้งแน่นอนค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่ที่ภาคอีสาน
เพื่อค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ

เฝอเนื้อที่ผสมผสานความอร่อยสไตล์เวียดนามจีน
และพาสต้าเส้นสดโดยฝีมือเชฟชาวอิตาเลียน